จัดจานยานวิภา
จัดจ้านย่านวิภา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ จัดจ้านย่านวิภา

อีกไม่นานก็คือจะได้เข้าวิธีวิวาห์แล้ว
ใช่ ใช่วันนี้ฉันวอร์มเสีย

เขาเป็นดีว่าอันดับต้นๆของวงการร้องเพลงของคนไทยเลย
มีอีกเยอะ เอาเหรอ โอเค เอา เอาเอา เยอะเลย เยอะเลยเยอะ เลย

เออ คือทุกส่วนของร่างกายเขา

ตึงแล้ว เออบางคำก็ไม่ได้ยินแต่ว่าแว่วๆ
เป็นความจริงทั้งหมด ไม่แก้ โอ้โหไม่แก้เลยเหรอ ต้องมี สักหนึ่ง แต่ว่าปกติเราจะ
บนเวทีสวยๆเนอะใส่ชุด หางปลา แล้วก็แบบร้อง อืม
แต่วันนี้เราอยากเห็นแม่เป็นแบบอีกลุคหนึ่ง เป็นแบบ ร้องเพลง dance บ้าง ลุค ไหน อุ๊ย เออ อ่านี่ แต่ปกติแล้วว่าพี่คิ

แต่เขาเป็นคนมีความสามารถนะ ร้องเพลงเร็ว แต่จังหวะขาที่ ยังไง
ก้าเนี่ย ไม่ตรงแปดเลย อะ
เขาเดินจังหวะยกอยาก เห็น โอเค ขอดูสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมเพลงเร็วขนาด ไหน ไหน แม่คิมมา แล้วแล้วแม่ต้อง เต้น เออ สะเทือนไปเลย
เชิญร้องเพลงแม่แคทหน่อยละกัน อ้าว ได้อยู่ได้อยู่

โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจ
โอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแล
ไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care.
เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยเพลิดเพลิน
โอเคนะคะนะคะช่วยกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอเธอมาตั้งนาน
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากัน

นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอคุณมาตั้งนาน
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากัน
คุณเขาเป็นดีว่าที่มีความสามารถมาก

จังหวะน้ำผึ้ง แต่แม่ร้องตรงจังหวะ

ไม่ใช่ใครจะทำได้ใช่

จริง เหรอ แล้วแต่ก่อนร้องเพลงจีนใช่ไหมหนูอุ้ย

ดูหน้าเขาสิ ไม่แต่ ว่าคือ ใช่

เขาคนก็อยากดูอะไรเจริญหูเจริญตานะ ฮะ
คนสวยก็ยังแบบมีแต้มต่อมากกว่าเรา
แล้วก็เราก็จะแบบในร้านหรูๆหลายๆร้าน
ถ้าใครไปได้ได้ไปที่นั่นนี่ถือว่าแบบเหมือนได้รับการเจิมอะ
อืม เจอว่าโหยนี่มันเจ๋งจริง ๆ ไปร้องที่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
บางทีคนแค่ไปแทนเรายังไม่ได้ไปแทนเลย
พอมีชื่อเสียงแล้วถึงรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ไปแทนตรงนั้น อืม
เพราะว่าเขาบอกกันว่าเขาคนข้างในเขาคุยกันบอกไม่
ต้องไม่อย่าเอาคนนี้มา คือหน้าเขาไม่เข้ากับสถานที่เราเลย
หน้าไม่เข้ากับสถานที่เพราะมันเป็นที่ที่แบบ
แต่ว่าอยากบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ไอ้คำชมอะ
คำชมมันจะทำให้เราแบบมีกำลังใจ แต่
คำ ด่าหรือ คำติ ฉินนินทาหรือคำด่าคำตำหนิติเตียนเราคำ ติ ฉิน อืมอ่าครับ
สิ่งที่กดหัวเราอยู่เนี่ยมันทำให้เรามีแรงแรงฮึบ
อืม เราจะฮึบขึ้นมา บอกฮึบ อ๋อมึงด่ากูอย่างเงี้ยเหรอ อืมอืม
คือมัน จะทำให้เราสู้ได้มากกว่าที่คนแค่ ชมเราเฉยๆ อืม ใช่
เรารู้สึกว่าปมของเราต่างๆ อดีตของเราต่างๆ ไม่ได้มีเอาไว้ให้เรารู้สึกแย่
แต่มีให้เรารู้สึกว่า เอาไว้แก้แค้นคือแก้แค้นตัวเอง แก้แค้นอดีตของตัวเอง แก้แค้นปมของตัวเอง ให้มัน

พอเราเริ่มจะเป็นที่รู้จักอะเขาก็มาตามเราไปร้อง

สุดท้ายปั๊บเขาก็จะตะเขาตามเราไปร้อง
เราก็ถามเราก็ถามว่าราคาเท่าไหร่
ปกติที่เขาให้คนอื่นประมาณเท่าไหร่

ฉันร้อง สามพัน บาท ซึ่งไม่เคยมีใครได้มาก่อน

ทำอย่างแบบเรียกว่า สาสม ไม่หรอก
จะบอกว่าสุดท้ายแล้วว่าเวลามันจะพิสูจน์ให้เราเห็นเองว่า เราสามาร่ ถทำได้จ ใช

จริงๆ พี่คิมไม่เคยพูดเรื่องความรักเลยนะ

ความรักของเขาเนี่ยก็จัดจ้านไม่แพ้กันนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าตีลังกาแบบปาระเบิดกันเลยทีเดียว
เรากลับมาเบรกหน้าแล้วก็มาคุยเรื่องความรักของพี่คิมกันค่ะ
ก่อนจะเข้าเรื่องความรักนะคะ เรามาอุ่นเครื่องกันด้วยภาพเซตนี้

ภาพเซตนี้คือตำนานค่ะคุณ ตั้งใจดูดีๆ

ว้าว ดูความจัดจ้านของคุณแม่ เซ็กซี่
เซ็กซี่ขนาดนี้ไม่มีผัวได้ยังไง
ไม่มีแล้วไม่เหลือแล้ว ความจัดจ้านนี่บอกเลยนะความจัดจ้านด้านความรักของพี่คิมเนี่ย
แม่ แม่ ตื้อเหรอ จริงหรือ เปล่า
ต้องบอกเลยว่า ทุกวันนี้เขาเรียกว่าตัวแม่
พอแก่แล้วก็เรียกตัวแม่ นักร้องดีว่าตัวแม่ ตอนสาวๆแรด ค่ะ เออ
ร้องเพลงเสร็จแทนที่จะกลับบ้านกลับช่องเฝ้าผู้ชายค่ะถึงแปดเก้าโมงเช้า ผู้ชายก็เป็นผู้ชายเป็นนักร้องเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ไม่

ชายแบบ เจ้า ชายอ่า หล่อแบบ หล่ออย่างนั้นเลยหล่อเนี้ยบๆอย่างนั้นอะ
พูดเพราะพูดภาษาไทยก็ชัด

เขานั่งกับแฟนเขาถึงแปดโมง อ๋อ

ฉันจีบเขาตอนเขาเขายังไม่มีแฟน

ท่าฉันก็นั่งอย่างงี้ แม่ ไม่ได้สน

เฝ้าจนวันหนึ่งอะโหผ่านมาสิบปีอะ หลอก เออ
มา หลอกเข้ามาได้อะ เขาเริ่ม มีความตายใจ อุ้ย หลอกเข้ามาเหรอสิบปี เขา ไว้ใจเราแหละ เรียกว่า เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าไว้ใจ

คือเลิกจากผับบาร์ไป
อะไรเงี้ย ก็มามาใน ห้องก็คุยกันปกติอะไรเงี้ย แล้วก็ ถึงชะ แบบ ฮะ อืมอืมเข้าห้องด้วยเหรอเนี่ย ทำไมอะ
มันเช้าแล้วอะเขาบอกเขาง่วงนอนแล้วเขาของงีบก่อนเดี๋ยวเขาหลับสัก
ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตื่นกลับบ้านไปประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเลย อ่าครับ
ไอ้เราก็หลับหลับหลับเราก็นึกหลับเหรอฉันไม่หลับ
เดี๋ยวคุณเป็นอะไรคุณออฟคุณออฟเดี๋ยวก็ลืมอะไร
คุณเป็นอะไรคุณออฟ ออฟเดี๋ยวก่อนอะไร คือจินตนาการภาพ
คือจับตัวโอ๊ยนึกในใจบอกอะกูต้องได้นะ

เขาออกไปจากห้องนั่งอยู่ที่ตรงโซฟา
แล้วเขาบอกว่ากลับบ้านดีกว่าเขาขอกลับบ้านนิดนึง

อันนี้คือ กรณีแม่ไปชอบเขาโอ้ย
แต่ก็สืบรู้มาว่าในกรณีที่คนมาชอบแม่น่ะ
รวยด้วยนะ เปย์ด้วยนะ แต่แม่ก็ไปเทเขาใช่ไหม
คืออันนั้นเป็นแฟนเป็นแฟน เลยคนนี้คนนี้จดทะเบียน อ่า
ค่ะ เพราะว่าเพราะเราเรารู้สึกว่าอาชีพการงานเราไม่มั่นคง แล้วมันรวย
ถ้าเลิกกูต้องได้แน่ๆ เอาพอเลิกจริงก็ไม่ได้อะไร อืม

แต่ว่า แต่ ว่าระหว่าง ระหว่างนั้นนะคือเขาก็อ่า สวยไม่สวยใจเท่ากัน อ่า
เขาก็จะเปย์ นั่นนู่น นี่ดี ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเราทุก อย่างอืม

ถ้าบอกว่าอยากจะไปเที่ยวลงอ่างเลย

ไปเปิดเหล้านั่งแบบเลี้ยงดิ้งเด็ก

คือเราเป็นคนที่ เห็นสันดานของผู้ชาย เข้าใจ

เราก็ประมาณสักตีสามไหม

หงุดหงิดปกติไม่เคยรื้อของผู้ชาย
ไม่เคยลื้อข้าวลื้อของไม่เคยเช็คโทรศัพท์

เราก็ไปหยิบมาดูเราก็เปิดดู

มันเป็นคนที่ใส่แบบเจ้าชู้อย่างนี้อยู่แล้ว
พอมาประกอบกันแล้วเรามีความรู้สึกว่า

มึงรอรอกูเลยรอเซ็นใบใหญ่

คือจริง ๆ คนเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆ แล้วเด็ดเดี่ยวหรอก

มาถึงจุดหนึ่งได้บอกอะกูไม่ทน อืม

คือเป็นคนถ้าจะเลิกพูดน้อยมาก

เวลามันบ่นมันด่ามันงอนเนี่ยยังไม่เลิกดีหรอก

ไม่เห่าเลย ไปเลย อันเนี้ย อ่าน่า กลัวอันนั้นน่ากลัว นะ

ไม่ได้รวนคือเพื่อนเกย์เนี่ย
มันจะใส่ใจเรามากกว่าคนปกติธรรมดา ค่ะ

เราก็ไอ้น้องเนี่ยเป็นรุ่นน้องไม่ครับ
แล้วก็จะน่ารักตาแบ๊วๆแบบตากลมๆผมหยักๆแล้วก็แบบปากเล็กๆยิ้มแล้วมีแก้มมีรักยิ้มเนี่ย เนี่ยรัก ยิ้ม ยิ้ม
เขาก็จะดูแลเราไม่เอาไม่ร้องไห้อยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปส่ง
ไม่งอแงนะ อย่างอแงกินข้าวหรือยังเนี่ยร้องอย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่มีแรงหรอกกินข้าวก่อน

ร้องไห้เราก็ซบไหล่มันร้องอย่างเงี้ยเด็ก
ก็จะแบบว่าเออกินข้าวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเกิดความรู้สึกชอบเขาตอนไหน

แต่วันๆเขาก็จะเขาก็ชอบพาเราไป

ก็มีผู้หญิงที่ชอบเกย์นะ เพราะว่าเพราะ ว่าด้วยความที่อะไรรู้ป่ะ โลกมันกว้าง ขึ้น
เราว่าเก็บแบบเหมือนเหมือนเข้าใจง่าย เราไม่ได้ เรดาร์เสียหรอกเรามองว่าความรักมันเป็น อืม
อะไรที่แบบเราไม่ได้เมื่อเราไม่ได้เอาเซ็กส์เป็นที่ตั้งอะ เราก็พร้อมจะรักเขาด้วยความที่เขาเป็นยังไงก็ช่าง ค่ะ อืม

เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีแบบความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เขาไม่สามารถมีให้แม่ได้แม่โอเคเหรอ

หรือว่ามุมมองของแม่เปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนอะไรก็ได้ ยังไง ก็ได้ แต่ทุกวันนี้เราเหมือนเราเรียนรู้ว่า เรียนรู้ขีดจำกัดของตัวเองเราเรียน รู้ที่จะตั้งก่อนว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกที่เราทำไม่ ได้ ซึ่งไม่ ได้เป็นเรื่องแปลกเราทำไม่ได้ ถ้าสิ่งไหนที่ทำได้เราก็เหมือนกับ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ไม่ ได้ นะ อืม อืม

อกจันไปเลยอะเอาฉัน ทำได้แต่ว่า เราตั้งอยู่บนพื้นฐานของการ อืม อ่า
ประมาณตน อย่าเพ้อ ฮะ ค่ะ

ปล่อยวางบ้างนะอย่าไปอยากได้ซะทุกอย่าง

หรืออย่าคิดว่าจะเกลียดสิ่งนั้นเกลียดสิ่งนี้

แปลว่าเราโคตรใจกว้างเราโคตรโตเลย อืม อืม

แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นโตขึ้นความต้องการของเรา

น้อยลงอะไรเงี้ยการอืม มันเติบโตตามประสบการณ์ที่เราเจอนั่นแหละ อืม
ความต้องการเราอะมากน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนั้นมันจะเป็นเรื่องเหมือนกับแบบเราสุ่มไปเรื่อย

มีเงินมีอำนาจสั่งการอยู่ในมืออย่างเงี้ย ค่ะ อืม

มันจะอยู่กับคำว่าปลงมันจะชีวิตมันจะไม่มีรสชาติ

แต่ความต้องได้ของเราเราอยู่บนขอบเขตของการที่รู้แล้วว่า

มันอยู่แค่เนี้ย ฉันตาย อ่า

จริงหรือ เปล่า เนี่ยหนูนัดคู่มาให้แม่หนึ่งคน

ตัดสัมผัสทางสายตาแต่สัมผัสที่เหลือแม่อยากสัมผัสอะไรแม่ทำได้เลย ใช่
บอกได้เลย รูปรสกลิ่นเสียง
เอามาจริงๆเลยดีกว่าอย่า ให้รอนาน เอามาถ้าพร้อมแล้ว

จะบอกว่าถ้าทายถูกคุณแม่มีสิทธิ์จะทำอะไรกับเขาก็ได้
เฮ้ยถ้าไม่หล่อนี่ฉันก็กลับบ้านเลยนะ
เฮ้ยเรา ไม่ทำให้ ผิดหวังอยู่แล้วนะรายการเรา นะ หรือ เปล่าแม่
ถ้าแม่เปิดตามมาแล้วแม่ทายถูกแล้วแม่ไม่อยากได้อะหนูเอา
ริงเหรอออฟไปออฟมัน taste ดีด้วยนะมัน
Taste ดีตลอด คนเนี้ยแม่ต้องร้องซีด มีใครในใจ เอ้ย
บอกเลยนะ
กูอยากได้เอง กู พูดตรงนี้เลย เออ เฮ้ย อยาก
อย่ามา

ไม่ใช่นีโน่ที่ฉันชอบ
ไม่ใช่กล้องสหรัฐที่ฉันชอบ

กลิ่นเอาตัวมาเอาตัวมาใกล้ๆ

สุดหายใจเลื่อนเลือกค่ะ

นึกอยู่ว่ามันมีหนวดนิดนิดนึง

มาถึงคำ ใบ้ ที่สามค่ะ คิดไม่ออก ใช่

คลำรูปคลำแม่ นี่ไงนี่ไงเขามาแล้ว แล้วตัวอยู่ ไหนอะ แม่

อย่าไปล้วง นะแม่ ตัว ไหนตัวขนาดไหน อันนี้อันนี้อันนี้

แค่นี้เออ มันเล่น
เฮ้ย ปล่อยมือ นี่ไงเราเราไม่รักษาสัญญาเรา กูดีนะ ไม่ใช่ออฟไม่ใช่ออฟ
ทายดู ลองเดาลองเดานี่จับมือ เอาเราเนี่ยเราเราต้องปล่อยเขาสิเอ อใคร คะคุณ เออเออ อ่าอ่าอ่า แม่ต้องตอบนะ

อยู่ในที่มืดนาน อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รู้เลยใช่ไหม แม่ ออกแนวหิวลูกอะไรขอต้อนรับนะคะพี่ก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะทำไมคุณ รู้ว่าตอนคุณพูดคุณพูดชื่อเขามาแล้วอะ ไม่รู้ ไม่รู้มีความรู้สึกในใจ
ว่าแบบ ช่วงหลังๆอะ

กตัญญู กตัญญูกับบุพการีแล้วก็ออฟก็กตัญญูนะแม่
จัดจานยานวิภา เอาล่ะ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขา

คุณเป็นคนกตัญญูรักบุพการี ก็จริงๆแล้วมันก็
เป็นปกติของของคน นั่นแหละครับ ค่ะ

มีความสุขอะ เพราะเพราะคุณต้องบอกก่อนว่าการที่คุณเห็นเขามีความสุขเวลานี้แล้วคุณมันคือชีวิตของคุณเลย

เราอยู่สิงห์บุรีกับกับป๊าอะไรเงี้ยครับ

ป๊าก็ต้องประหยัดเพื่อที่จะที่จะ มี ชีวิต ใช่ ส่ง ลูกๆให้เรียน

แล้วเราก็จะเห็นแบบมีอยู่วันหนึ่ง

เราก็กินโดยที่เราเป็นเด็กอะ เรากินก็แบบกิอืม

ว้าก็นั่งรออยู่รอเรากิน

เขาให้เรากินก่อนแล้วเขาค่อยกินทีหลัง

ลูกเด็กกินอะเด็กมันกินมัน กำลังโตอะมันไม่ได้คิดอะไร มันก็จะเหลือน้ำค่ะ เนี่ย ค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไร ว่าจะต้องเหลือเผื่อใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ เหลือน้ำน้ำอยู่ เขาก็กินน้ำน้ำที่เหลือเนี่ยกับข้าวราดข้าวกินเพื่อที่ให้ลูกอิ่มก่อน

บ้านผมมันจะเป็นบ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

เออ ป๊าเขาจะแบบตื่นมากลางคืน

ลงมาดูแล้วเราก็แบบ ป๊ากำลังตัก
อยู่เราก็แบบอืม ทำไมทำไมทำไมไม่ ไม่จ้าง เขาอะ บอกประหยัดอะไรเงี้ย อ๋อเหรอเอาป๋าทำมาเดี๋ยวผมช่วย ทำไมถึง ต้องทำ ไม่ไม่ เรียก อืม อืม อืม
มันก็เป็นแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าอ๋อนี่คือคือแบบการรับผิดชอบของคนผู้ชายคนหนึ่งที่
อะไรที่มันประหยัดได้เพื่อให้ลูกอะ มันต้อง ทำ มันก็เลยเป็นมุมภาพที่ มันสอนเรา อืม อืม อืม
ให้เราอดทนเนี่ยขนาดแบบป๊ายังอดทนเลยอ่ะทำไมเราถึงไม่อดทนแล้วก็ช่วงนี้เรารู้เลย
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าคิดเองว่าอ๋อเราเกิดมาเพื่ออะไร ผมเกิดมา เพื่อดูแลป๊ากับแม่แล้วก็ครอบครัวผม อืม
ใช่ คือเรา เชื่อว่าความกตัญญูเนี่ยทำให้เขามีวันนี้ เพราะอันนี้ขอเสริมเองเกรซอะแล้ว อืม ใช่แล้ว
รู้จักกับพี่กอล์ฟตั้งแต่เขายังไม่เป็นพระเอกเลย
เล่นเรื่องแรกผมเล่นละครกับเกสนะครับเกสเป็นนางเอก
เราก็จะเห็นในความแบบแมนในความมีน้ำใจของเขาตั้งแต่ตอนนั้นอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เขายังแบบเพิ่งเริ่มเข้าวงการจนนี้ ก็คือเป็นพระเอกแล้วใช่ใช่ใช่
แต่บอกว่าจุดเริ่มต้นไม่ได้มาเป็นดาราเลยนะว
ก่อนมาเป็นดารา เป็นทำอย่างอื่นมาก่อนด้วย อ๋อ
ก่อนเป็นดาราก็ทำพ็อปครับ

ยกฉากพวกนี้ ทาสีพวกนี้ผมทำได้หมดนะ อืม
ถ้าหน้าตาดีขนาดนี้ดิฉันให้บริการไปเรียบร้อยแล้ว

นางเอกที่อายุเยอะกว่า เออชอบนางเอกรุ่น แม่ ที่เป็นเกลียด รายการ

คุณบทที่คุณจูบจูบกับผู้ชายอะ

เหมือนแบบรักเขาอย่างนี้
จะเล่น กับผู้หญิงไม่ยาก เล่นก็เล่นมาอันนี้ก็ทำเพื่อรายการนะเนี่ย ออฟครับ ค่ะ

ขอบคุณนะคุณ

ละคร โอ้ยโอ้ยโอ้ย

แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสายตาพี่ก๊อฟเมื่อกี้เห็นในกล้อง
เราเห็น สายตาแห่งความรักจริงของเขาในความจริงจัง ฮะ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าในชีวิตจริงของคุณเนี่ยความรักของคุณเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ เอาถ้าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับก็ก็

ก็มีคนคุยบ้างแหละเนาะหมายถึงว่านิด นึงไม่ไม่มี

แต่ว่า มัน มันมี แล้วเราทำไงอะจะลงตรงไหน อะ

ช่วยตัวเองคือให้มันดีขึ้น

ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่
มึงเดือดร้อนอะไรมึงมายืมตังค์กูได้นะ

ไม่รู้เรื่องจริง ๆว่ากูยังพูดไม่จบพูดแค่นั้นถ้าวันหนึ่งมึงมาจริงมึงต้องฟังเงื่อนไขดอกจันข้างล่าง ปุ๊บเราก็จะบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้มึงกดเองเลยตอนที่โอนอะแต่ตอนนี้มาก่อน คือ ยังไง แล้วมันไม่ไม่จบ ก็คือประทับใจอะไร
ครับก็ เอ่อรู้สึกเขาเป็นคนที่หวังดีกับเราอะครับ แล้วก็จะแบบ อืม
ไม่มีใครมาถึงแบบมันก็ต้อง มีเชิงมาถึง เราแบบนี้ใช่ใช่
มึงต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะมึงต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วมันทำให้ผมรู้สึกโอเคอะ เนี่ยอย่างเงี้ยแหละแล้วเรารู้สึกดีอะ ครับ อืม อ่า
แล้วพี่คิมนะคะรู้สึกรู้สึกดีกับน้องยังไง
คือมันอะเป็นพระเอกอะและมันไม่เคยทำตัวเป็นพระเอกเลย
มันเป็นคนที่แบบเจียมตัวเสมือนหญ้าแพรกอะ
คนเวลาที่เล่นเป็นพระเอกอะ

มีความหลงนิดๆอยู่ในนั้นว่า เฮ้ยแม่น ค่ะ
มันจะดูแบบมีบางอย่างอะ ค่ะ

มันจะเป๊ะเป๊ะมาก เรียกมันบอกว่า
เฮ้ยไปกินข้าวกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงค่อยไปทำงานอะไรเงี้ย
มันก็จะบอกไม่วันนี้ผมต้องท่องบท
มันจะแบบว่ามันจะมันไปถึงมันต้องจำได้
มันจำได้แม้กระทั่งบทของคนอื่นอะที่จะ พูดกับมันอืม
ซึ่งแบบมันเกิดจากสิ่งความที่มันมันเองอะกว่าจะได้งานวันเนี้ย
มันไป cast จนไม่มีค่ารถจะ cast แล้วก็ไม่มีงานทำอะ
จนเวลามันได้งานแล้วเนี่ยมันเห็นคุณค่าของมันในขณะที่คนบางคนน่ะ
เวลาขึ้นมามีงานมีการแล้วก็แบบเริ่มจะงอง
ไงเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยดู มันนี่ ค่ะ
มันยืนอยู่บนความลำบากที่เคยผ่านมา อืม
ยืนอยู่บนความมีชีวิตที่ที่สบายของพ่อแม่
ซึ่ง แบบเราบอกว่า เฮ้ยทำไมทำไมกูไม่เกิดเร็วงี้ เออเออ
กูต้องเอามึงมาทำผัวกูให้ได้อะ โอ้ย อืม อันนี้พูดจริงนะ

แต่พอมันบอกว่ารักพ่อแม่มันมากไม่เอาดีกว่า
ระหว่างระหว่างพลิกตัวให้พ่อแม่มันกับพลิกตัวให้เรา

ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้แรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิต

ค่ะ ส่วนพี่คิมนะคะ ขอบคุณรายการด้วยครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมนะคะที่ดูรายการอยู่
ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง

กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น

จัดจ้านย่านวิภา สวัสดีค่ะ นะ
จะกลับมาหา คิดหนักจะปัด
เจ๊เขายังไง จะมาเป็นสะใภ้ใหญ่ของเรา

ไม่ต้อง Challenge มีอยู่ว่า
มั่นใจไหมคะ ห้า สี่ สามจะหมดเวลาแล้ว จัดจานยานวิภา
ก็หมดแล้ว